มาดูเรื่องที่เป็นงานอดิเรกในยุคนี้ก็ว่าได้นะคะ
เรื่องของการปลูกต้นไม้เพาะต้นไม้ก็ต้องพูดถึงคนนี้ค่ะ
คุณเคนภูมินะคะเพราะว่าเขาเอาดีเรื่องของการเพาะต้นไม้
แล้วไลฟ์สดขายได้กำไรเยอะมากเป็นเกือบล้านนะคะคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดก็เอากำไรที่ได้จากการไลฟ์สดขายต้นไม้เนี่ยไปทำบุญค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะคุณเคนภูมินะคะหันมาเอาดีทางด้านการเพาะไม้ด่างจนทำกำไรงอกงาม
เมื่อคืนคุณเคนได้ออกมาไลฟ์สดขายต้นไม้หาเงินมาบริจาคนะคะ
งานนี้ก็ต้องบอกว่าการไลฟ์สดเนี่ยทำเงินได้มากกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทคุณณัฐพงศ์ โอ้โห
แล้วคุณเคนเนี่ยนะบอกว่า ขอนำเงินก้อนนี้นะคะสมทบทุนให้ครบหนึ่งล้านบาทแล้วเอาไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลปัตตานี ฮะ
คือเติมให้ เติมให้ได้กลมๆล้านหนึ่ง โอ้โห เติมให้ได้ล้านหนึ่งแล้วเอาไปบริจาคสมทบทุนต่อนะคะ
หล่อหนักเข้าไปอีกเลย ฮะ อนุโมทนาสาธุคุณเคนเลยค่ะ ล่าสุดวันนี้นะคะ คุณเคนก็โพสต์ภาพสลิปเงินบริจาคนะคะ
ที่เป็นการโอนเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าที่เลือกโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลโรงพยาบาลปัตตานีเนี่ยเพราะว่าพี่ที่ร่วมโครงการนี้อยู่ที่นั่นพอดีแล้วก็ต้องการช่วยเหลือโรงพยาบาลที่อยู่ปัตตานีนะคะ
โอ้โห โพสต์อย่างนี้ แฟนๆคุณเคนนะคะ รวมถึงคนที่ได้ยินได้ฟังก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันเยอะเลย แล้วก็ชื่นชมที่สามารถเอาสิ่งที่รักเนี่ยมาทำจนกลายเป็นธุรกิจที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วก็แบ่งปันมาช่วยเหลือสังคมอีกด้วยค่ะ

มีคนที่อยู่ที่ปัตตานีเขา ส่งรูปแล้วก็ข้อความมา ว่าที่นู่นแบบว่าขาดแคลนชุด แล้วก็เหมือน เหมือนเอ่อมีคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเยอะ เดี๋ยวเราเร่งหาต้นไม้นะภายในสองวันแล้วเราก็ เอ่อไลฟ์รีบนำเงินไปช่วยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับในไลฟ์ขายต้นไม้เนี่ย จบไปที่ แปดแสน แปดแสน กว่าบาท เดี๋ยว ต้อง ฉายาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะเป็นตัวพ่อได้ อีก
แล้วเราก็ได้สมทบทุนให้ครบ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีแบบเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อน นี่ค่ะ